สดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
เที่ยงแบบนี้จะเจอกับเชอรี่และพลอยพร้อมกับประเด็นที่หลายคนคาใจ
แคลงใจกันเหลือเกินกับคดีโกงแชร์นะคะคุณผู้ชมและวันนี้คนสำคัญของเรามานั่งอยู่ในรายการ
พร้อมที่จะเคลียร์ทุกประเด็นให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแล้ว ใช่ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับพี่เอมมี่อมรวรรณนะคะขอต้อนรับด้วยค่ะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งสำคัญมากเช่นเดียวกันนะคะ
มาด้วยกันเลยค่ะกับท่านดรสุรพลสินทุธนาวาค่ะสินทุนาวานะคะ
เป็นทนายของพี่เอมมี่ สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองท่านเลยนะคะ
ก่อนอื่นพี่เอมมี่ถามก่อนเลยสัปดาห์ที่ผ่านมาเราโปรยไป
พาดหัวไปบอกเอมมี่มาเคลียร์ที่นี่ หายไป ไหนเอม มี่ วันนั้นมาเร็วมาก มารอ พี่เอมมี่
แต่ว่าพี่เอมมี่เข้าโรงพยาบาลเกิดอะไรขึ้น คือจริงๆแล้วมันด้วยความเครียดค่ะ
ค่ะ เครียดด้วยความที่เรา เวลาที่ต้องเปิดอ่านมือถือใช่ไหมคะ อ่า
ไม่ใช่ดูดวง เวลาจะเปิดอ่านมือถือหรือตามโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
คือมัน มันเครียดแล้วเหมือนซีกด้านซ้ายอะค่ะมันจี๊ดขึ้นมา ค่ะ
แล้ววันนั้นจริงตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นไมเกรน
แต่ทีนี้ปรากฏว่ามันปวดตรงนี้
แล้วมาที่ตาทั้งสองข้างแล้วมาที่ปาก
ปากเริ่มชาพอแล้วแล้วก็อาเจียนทั้งหมดเอ่อ

แล้วก็ไปอาเจียนที่หน้าโรงพยาบาลอีกหกครั้ง ค่ะ
แล้วก็เลยอ่ามีแพทย์อะค่ะออกมามารับตัวเข้าไปในใน
เหมือนจริง ๆ ตอนแรกยังไม่ได้เป็น ห้องฉุกเออ เข้า ไอซี ยู เลยไหมคะ
ยังไม่ได้เป็นไอซียูค่ะ แต่เหมือนกับเขาบอกว่าตัวเลขมันไม่โชว์ ค่ะ
แล้วก็ออกซิเจนในร่างกายต่ำในเลือดต่ำแล้วก็เขาตกใจ
เขาบอกว่าเฮ้ยมันต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ แล้วคือเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลวันนั้น
เขาสงสัยไงว่าพี่เอมมี่เนี่ย
ตั้งใจที่จะมารายการของเรามาเปิดใจกับเรา อันนี้เคลียร์เลยค่ะ คือจริงๆ
คุณอาอยู่ข้างเนี่ยจะรู้ตลอดว่าว่าเราป่วย
คือเหมือนมันเครียดมากจริงค่ะมัน
มันจี๊ดอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยเราจะไปหาเงินมาจากไหน
เราได้แค่อ้อนวอนว่าอยากให้คนที่เอาเงินไปอะมาคืนเราได้ไหมเพราะอย่าทำคนอื่น เดี๋ยวประเด็นนั้นเดี๋ยวไปพูดกันฉันที่เข้าเรื่องเลยละกันถามตรงๆก่อนนี่ยืมคำพี่จอมขวัญมา

มันมี หลายวง ค่ะ วงเฉลี่ย เงินหมุนเวียนต่อวงเท่าไหร่พี่เอมมี่ มันแล้วแต่ค่ะบางทีวงห้าพันหมื่นนึงก็มีวง กลางๆก็มีวงใหญ่ ก็มี ใช ค่ะ ใช อืม คือมีตั้งแต่ วงไซส์เล็กไปจนถึงวงไซส์ให่ ญ่ แล้วอ่ ยากรู้ว่าคนที่เขามาอยู่ในวงของพี่เอมมี่ที่รู้จักกันผ่าน Facebook เนี่ยรู้จักกันยังไงอะคะเคยเจอหน้าค่าตากันบ้างไหมค่ะเอาจริงๆเอมมี่ไม่ได้รู้จักใครเอม มี่ก็โพสต์ของเอมมี่ปกติอย่างเวลาเอมมี่มีเกมให้ ค่ะ

คือจริงๆด้วยความที่เปิดมานานค่ะมันก็ เลยมีหลายวง ค่ะ
อ่ามีหลายวงเกิน๓มั้ย

แล้วแต่ละวงเนี่ยมันมีมูลค่าเงินที่หมุนอยู่ในนั้นเท่าไหร่
อ่ามันมันพูดไม่ได้วันต่อวันอะ
เพราะว่ามันมันเปิดด้วยความที่มันมันเยอะคนมันก็หลายวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าบางคนก็เกินสามแสนใช่ไหมอย่างที่ข่าว

ผิดไหมคะว่าการเล่นแชร์กันเนี่ยวงเงินเกินสามแสนอันนี้ถือว่าผิดพรบไหม

คือเราไม่มีเจตนาที่จะฉ้อโกง
เรามีปัญหาตรงที่ว่าลูกแชร์ที่เปียร์แชร์ไปได้แล้วเนี่ย
เขาไม่ส่งไม่ส่งแชร์มา
เอมี่ก็เอาเงินที่ตัวเองมีเนี่ยทยอยส่งคืนให้ลูกแชร์ ไป ค่ะ
คือเหมือนเป็นเตี้ยอุ้มค่อมว่าอย่างนั้นเถอะ

คือจริงแล้วเอมมี่บอกตรงเลยว่าทุกคนได้รับเงินจากเอมมี่ทุกบาททุกสตางค์
ถ้าไม่มีคนกลุ่มนี้เอาเงินของเอมมี่ออกไปก่อน มันเป็นเงิน
คือจริงมันไม่ใช่เงินเอมมี่แต่มันเป็นเงินของลูกแชร์คนอื่น
ที่เขาพากัน ใช่คืออย่าทำแบบนี้เลยเอาเอาเงินมาให้เราดีกว่า เพราะถ้าเขาเอาเงินมาให้เราอะ คนกลุ่มนี้เขาก็จะได้รับเงินของเขาคืน คือจริงๆคือ หมุนในวง มีกี่คนคะคุณเอมี่ ที่บอกว่าเอาเงินเราไปเนี่ย
คนที่เอาเงินเอมมี่ไปใช่ไหมคะ
ที่คุณเอมมี่ต้องมารับผิดชอบแทนต้องมาจ่ายเงินแทนเนี่ยเขามีกี่คน

มี่มีหลักฐานทุกอย่างมีหลักฐานการโอนแล้วก็

คือเอมมี่มีหลักฐานจริงๆว่าตัวเอมมี่เองไม่ได้โกง ค่ะ อืม
แต่คือย้อนนิดนึงคุณผู้ชมค่ะวันที่สองพฤศจิกายน
อย่างนี้มีผู้เสียหายเขาไปแจ้งความใช่ไหมคุณทนาย
บอกว่าพี่เอมมี่เนี่ยโกงเงินไปในวงแชร์เนี่ย
รวมกันแล้วผู้เสียหายแปดสิบคนกับยอดเงินยี่สิบแปดล้าน

อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ ยี่สิบแปด ล้านค่ะ ค่ะ

แต่จริงแล้วเอมมี่มองว่าไม่ควรเอามานับ
จริง ๆ แล้วยอดคุณเท่าไหร่ คุณต้องแจ้งในยอดของคุณเท่านั้นดีไหม

ค่ะใช่ค่ะ แล้วบางคนเนี่ยก็เป็นหนี้เอมมี่ด้วยแต่กลับไปแจ้งความเอมมี่อะไรแบบนี้ด้วย
เป็นหนี้เขาอีกนะคะก็คือคุณเอมี่เองก็เป็นผู้เสียหาย
เป็นผู้ถูกกระทำด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ?
ตรงเหมือนเอมมี่ตอนนี้เอมมี่ ถ้าพอพูดว่าถูกกระทำมันก็เหมือนเอมมี่มาเรียกร้องดราม่าอีก
มี่ก็อยากจะบอกว่า คุณเอาเงินเอมมี่ไปคุณก็เป็นคนออกมายอมรับเองด้วยซ้ำว่าเขาเอาเงินเอมมี่ไปจริง
คือนัดเจรจากับผู้ที่เอาเงินของคุณเอมมี่ไปถูกต้องไหมคะ น้อยเหลือเกิน เวลาของเรามีน้อยถามคุณ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะเคลียร์ยังไงพี่เอมมี่จะต้องเข้าคุกหรือเปล่าหรือว่าจะต้องไปรับผิดชอบอะไรยังไงกับลูกหนี้ทั้งหลายแล้วลูกหนี้ทั้งหลายต้องทำไงกับพี่เอมมี่บ้าง
ก็เราจะนัดเคลียร์ที่สนคันนายาวนะครับ ทางร้อยเวรก็นัดมาแล้วพอดีเอมมี่เข้าโรงพยาบาลพอดี ค่ะ

ก็คงเร็วๆนี้ครับ วันสองวันนี้ครับ ค่ะ
ภายในวันสองวันนี้จะได้เคลียร์จะได้ รู้กันอย่างแน่นอน ครับเดี๋ยวนัดกับท่าน สารวัตรร้อยเวรที่เราแจ้งความไว้
นี่ยังอยู่ตรงนี้ทุกคนมา พี่เอมี่อย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้ เห็นสาย
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอมมี่แล้วก็ทนายเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ที่ออกมาเคลียร์ให้เราได้ฟังกันชัดในรายการบันเทิงไทยรัฐของเรา